น้องนิ่มเป็นยังไงบ้างคะ ค่

รู้สึกไงว่าเออคน เกลียด กัน ทัวร์ ลงอะไรเยอะไหมเพราะว่า

ก็เลยตอนนี้ในไอจีต้องแยกว่า
อันนี้โพสต์สำหรับด่านิ่มนะ
แล้วอันนี้โพสต์ขายของอย่าด่านะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เพราะเราเข้าใจว่าคนดูเวลาเราอินเนาะ
เราก็อยากจะแบบระบายอยากจะแบบ

แต่ว่าเราก็ยังมีชีวิตส่วนตัวด้วยนิดนึง

ถ้าด่าด่าโพสต์นี้ อันนี้อย่าด่าวานะ
อะไรอย่างเงี้ ยค่ะ คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้มากระแส คิด ว่ากระแส ค่ะ
จะ แรงขนาด นี้มะ คิดว่าจะ แรงเกิน คาดไหม?

แล้วก็วาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในจอนานมากแล้ว
เราก็แบบไม่ไม่มั่นใจว่าเออคนจะยังยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
นี่เราอินกับบทละครเรื่องนี้ขนาดไหนหวานตัวเรา
เออจริงๆก็ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า อินแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าคนที่ช่วยมากๆคือผู้กำกับ
เขาจะคอยช่วยเหมือนคอยตบให้เราอยู่ใน character ตลอด
บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคนเรามันจะร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะเราบางทีเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหมว่า
ถ้าเป็นเราเราไม่น่าด้านขนาดนี้นะ

แล้วเราก็แบบโอเคงั้นเราก็เล่นไปเต็มร้อยอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ย้อนกลับไปทำไมถึงอยากรับเล่นร้ายครับทำไมถึงกล้ารับ จ
จริงก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าบทร้ายหรือดี
แต่ว่าตอนติดต่อมาก็เป็นพี่นกจริยา
แล้วก็อย่างที่วาให้สัมภาษณ์หลายรอบมาก
ก็คือแบบนักแสดงที่ร่วมเล่นด้วยกัน
ถ้าทุกคนดูละครติดตามดูละครก็จะรู้ว่าแบบ

พี่เบลคือของจริง คือเขาเก่งมากจริงๆ

เรารู้ว่าเราจะได้เล่นกับคนเก่งๆ
เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบ
รับฝีมือตัวเองด้วย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วย แต่โป๊ป แสดง
ว่าวาวาดูแล้วก็คือเกลียดตัวเองด้วย
ดูแล้วก็ คือว่าเล่นเองว่าเลยแบบไม่ค่อยไม่ได้เกลียดมาก นิ่มอะ
เพราะว่ารู้ว่าตอนนั้นเราแบบเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ขนาดตอนเล่นอยู่อย่างแม่ตุ๊กดวงตา

ฉันเกลียดแกตั้งแต่ตอนเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่าง
โป๊ปกับเบลเขากลัวเราเลยนะเขาบอกเราเล่นแล้วจิตมาก
ใช่นั่นน่ะสิแล้วก็แบบเอ๊ะเราเล่นจิตขนาดนั้นเลยเหรอทำไม
คนถึงแบบบอกว่าดูโรคจิตมากอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเพราะเพราะว่า ด้วย pattern ปกติเวลาไล
ทุกคนจะต้องแบบกรี๊ดก ร๊าดอะไรอย่างงี้ ใช่ป่ะคะ อ่ากรีด การ์ดอ่า

แล้ว เราแบบเล่นตาอะไรเงี้ย คนก็เลยอาจจะมองว่าอืมอืม
อันนั้นมันคือการไลฟ์แบบจิตหรือเปล่า
โรคจิตจริงหรือเปล่า เราไปเอา reference จาก ไม่จริ ง
นาวาที่ประเด็นกันเลย ไม่ไม่มีจริงค่ะยังเอ่

ร้ายมาก ยัง ยังยังมีอีกหลาย
ยังมีไพ่ยังมีการ์ดอีกหลายใบที่จะ
ฉะนั้นตัวละครเนี่ยจะเริ่มร้ายขึ้นเรื่อยๆ
ที่จะเริ่มแบบเหมือน กลายร่างเต็มเต็มสูบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กลัวคนแยกแยะไม่ออกไหมคะอาจจะเข้าไปแบบพื้นที่ขายของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จ
เวลาเราดูละครเราอินแล้วเราก็เห็นภาพนั้นอย่างเดียว
แต่ยุคนี้มันมีแบบสื่อส่วนตัวของเราที่ทำให้เขาเห็นว่า
อันนี้คือตัวเราจริงเราใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอันนี้ในละครอะไรอย่างนี้
เกลียดอีนิ่มมาก เกลียดนางนิ่มมาก แต่ชอบวาวานะคะอะไร
เหมือนคนก็แบบโอเคแบ่ง part ได้
ถือว่า feedback ดี มาก ๆ เลย ให้ข้างกายก่อน ว่าไงบ้าง อะพูด
ว่าค่ะคนคนใกล้ตัวใกล้ชิดข้างกายว่าไงบ้างฮะได้ดูไหมฮะ
ดูค่ะดูด้วยกันก็ต้องคอยแปล
จริง ๆ อาจจะที่ไม่เกลียดตัวเองเนี่ยอาจจะเพราะว่าตอนคอยนั่งแปลอยู่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย เขากลัวเราไหม เพราะหน้าเราดูแบบเขากลัวเออ

อ๋อ อะคือตัวจริงร้ายกว่าอีกเหรอคะ ตัวจริงคือแบบ
ไม่อย่างที่บอกก็มีติดกลับมานิดนึงเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะมีแบบโมโหง่ายง่ายกว่าปกติช่วงช่วงที่ถ่ายนะคะ
แต่ว่าพอถ่ายจบไปสักพักนึงเราก็กลับมาเป็นคืนร่างปกติ
คือเราต้องคอยแปลให้เขาฟังเลยว่าเป็นเรื่องราวเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยใช่

เขาก็บอกว่าเออเราก็เล่นดีนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าก็ช่วยคำพูดเขาไม่ได้หรอกเพราะเขาลำเอียง

ไม่ดูค่ะไม่ดู เรื่องแรกที่เขาดูใช่ เรื่องแรกที่

ก็จริงๆคือเอ่ออยากจะจริงๆว่า
มี plan ที่จะไปนิวซีแลนด์ด้วยก่อนที่จะมีโควิด
ก่อนที่จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งใจว่าจะมีไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยช่วง

ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบสะดวกรับงานเต็มที่

ในแบบที่

มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเฟด
ออกตัววงการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ไม่ค่ะ ไม่ได้ไปแต่งงานเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีสีแดง เออ

จริงๆ plan ไว้คือตั้งใจจะไปอยู่ที่นู่นค่ะ

เสียดายนะ ก็

ประมาณสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หรือว่าจะแบบเหนื่อย
ก็อาจจะไปพักแล้วอาจจะกลับมาอีกเดี๋ยวยังไง ค่อย อ๋อคือจะจะไปไปมา
มาก่อนช่วงนั้น ใช่ก็เพราะว่าแฟนอยู่ที่นั่นนะคะ ที่ บ้านอยู่ที่ นั่น ใช ก็คือจะ ก็คือจะไปใช้ชีวิตที่นั่น ถามชาว่ บ้าน จริงๆเริ่มมีคนติด
กับช่องอื่นๆค่ายอื่น ก็มีค่ะ

ความที่บทนี้มันดังมันทำให้วาวาต้องเปลี่ยนแผนมะ งานมัน อาจจะ รู้สึกว่าเข้ามาหลากหลายต้องเปลี่ยนแผนไหม

มีแบบโอกาสที่มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอะ อีกสักนิด ใช่ ก็ยังมีสองจิตสองใจอยู่ อย่างที่บอกว่าอยากรับงานหลากหลายคืออยากทำอะไรบ้างครับ
คือเหมือนจริงๆวาก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็จริงๆอยากทำรายการ อยากทำอะไรที่ที่ตัวเองอยากทำ
อันนี้ก็คือยังไม่ได้คุยไว้กับที่ไหน
แต่หมายถึงว่าคืออยากทำรายการ feel แบบผู้หญิง
ที่แบบเป็นเป็นทอล์กโชว์แต่ว่าพูดถึงข่าวด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนแบบว่าเป็นรายการที่ให้ให้สาระด้วย
แต่ว่าก็ไม่ได้เคร่งเครียดจนกระทั่งเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ใครมาชวนเราเข้าสังกัดนี่เราคือไม่เอาแน่นอนคือจะเป็นอิสระ เป็นอิสระค่ะใช่ ใช่ วาวา ค่ะขอถามเรื่องหนึ่งมันมีแบบ ว่าเพจ ดังเพจ หนึ่งบอกว่าเออมีนางเอกแบบไปกินข้าวไม่ใส่แมสแล้วก็ทะเลาะกับรปภหลายคนก็พุ่งเป้ามาที่วาวา อะเขาทำถึงอีกเรื่องอีกเรื่องกินข้าว เอา

อาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวนานมากแล้ว

ริงว่าเคร่งครัดกับเรื่องของการดูแลอนามัยยังไงช่วงโควิด จ

ที่กักตัวอย่างนี้ค่ะก็คือวันเกิดใครก็ไม่สามารถไปบ้านใครได้เลย
แม้กระทั่งแบบเป็นครอบครัวมีแค่แบบเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะบอกว่าแบบเออขอเถอะเขาซีเรียสจริงๆอะไร

อืมไม่รู้เลยค่ะไม่รู้ไม่ไม่ได้ยินค่ะ
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเราแล้วแหละ

ไม่ทราบนะคะ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ ที่ที่มีในข่าว